วันเสาร์ที่ผ่านมานี้นะคะวันเด็กแห่งชาติ

เพราะว่าเกินวัยเด็กไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
มีการจัดกิจกรรมสนุกนะคะให้กับน้องหนูค่ะ

ด้วยการมอบของขวัญพร้อมกับเลี้ยงอาหารกลางวัน

ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มเลยค่ะ
แหมพลาดไปอย่างน่าเสียดายนะคุณนะ ใช่ค่ะ

ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
เป็นประธานนำของขวัญวันเด็กปี สองพัน
มอบให้กับโรงเรียนต่างที่อยู่ในสังกัด
สำนักงานประถมศึกษานนทบุรี
พื้นที่เขตหนึ่งและเขตสองจำนวนสี่สิบห้าโรงเรียนค่ะ
โดยมีนักเรียนและคณะครูอาจารย์
จากสถานศึกษาต่างนะคะเป็นตัวแทนเดินทางมารับมอบ

สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ยังมีการเลี้ยงข้าวมันไก่ทอดด้วยนะคะ

พร้อมทั้งจัดเลี้ยงอาหารกลางวัน
เด็กเล็กภายในโรงเรียนป่าไม้อุทิศเก้า
ให้ได้กินกันอย่างอิ่มน้ำสำราญ
ท่ามกลางความดีใจของน้องๆหนูๆเลยล่ะค่ะ
เราเชื่อว่าการที่ มีบุคลากรที่ดีนะครับ
จะนำพาการศึกษาของชาติไปได้ด้วยดี
เราเชื่อว่าสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ที่ดี
จะสร้าง อี คิว ที่ดีในการอยู่ร่วมกันในสังคมของของเด็ก
เราอยากให้การอยู่ร่วมกันในสังคมของเด็ก

เราก็เข้ามาดูเรื่องสภาพแวดล้อม
เราเข้ามาดูเรื่องจิตใจของขวัญวันเด็ก
สำหรับกิจกรรมวันเด็กของทุกปี
ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของเด็กค่ะ
เพราะถือว่าเด็กคืออนาคตของชาติ
ที่จะต้องมีการส่งเสริมกันอย่างต่อเนื่องนะคะ

ทางกองสลากได้มีการจัดงบประมาณ
เพื่อนำไปซื้อของขวัญที่มีความสำคัญ
แล้วก็เหมาะสมสำหรับนักเรียน
อาทิอุปกรณ์เครื่องเขียนวงเวียนสีและก็หนังสือด้วยนะคะ
โดยเชื่อว่าจะใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอนได้

ซึ่งนอกจากมามอบความสุขให้กับเด็กแล้ว
ส่วนหนึ่งนะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเอง
ก็ต้องการที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนค่ะ
เพื่อสำรวจสภาพแวดล้อมและก็ความเป็นอยู่ของโรงเรียน

เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนช่วยเหลือ
ด้วยความมุ่งหวังว่าเยาวชนเหล่านี้ค่ะ

จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติในวันข้างหน้านั่นเอง